คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
กรณีเด็กสาววัยสิบหกปีนะคะถูกเยาวชนชาย
อายุสิบหกปีคนนึงอายุสิบเจ็ดปีอีกสองคน
รุมข่มขืนในห้องน้ำสาธารณะที่จังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็ทางครอบครัวของน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
ไปแจ้งความเอาไว้นะคะในพื้นที่สพปากน้ำปราน
ตั้งแต่สองธันวาคมแต่คดียังไม่มีความคืบหน้า
ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรก็เลยยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้เข้าไปร้องเรียนที่กองบังคับการปราบราม
ก็ร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากจะให้ทางกองปราบ
เร่งตรวจสอบให้หน่อยแล้วก็ดูพื้นที่สอนอที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ย
สพจุดเกิดเหตุเนี่ยว่าทำไมมันล่าช้าแบบนี้
เพราะว่าทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายเขาบอกว่า
คดีมันไม่มีความคืบหน้าเนี่ยมันหมายถึงว่าพนักงานสอบสวน
ไม่เรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำซะด้วยซ้ำ ครับ
ไม่ได้ให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายซะด้วยซ้ำ
ไม่ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานอะไรเลย
ทำให้ทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่สบายใจ

ก่อนหน้านี้ทางญาติของกลุ่มผู้ต้องหาก็ให้คนติดต่อ
ขอเคลียร์เพื่อจบคดีเสนอเงินให้ด้วย
แต่ทางครอบครัวของน้องผู้หญิงผู้เสียหายยืนยันว่าจะไม่รับเงิน
แล้วก็จะดำเนินคดีเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดนะคะ คดีที่ล่าช้านี่ก็เกิดจาก เนี่ยผมก็ยัง
ต้องตรวจสอบนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งกรรมการขึ้นแล้วว่าทำไมถึงล่าช้าตอนนี้ก็ตั้งกรรมการตัวพนักงานสอบสวน ว่า เหตุใดถึงได้ล่าช้าที่ตั้งไปแล้วครับเป็นชุดคณะมีผู้กำกับเป็นหัวหน้าคณะ ถ้าเกิดเขาผิดพลาด ทำไม่ถูกผิดวินัยก็ดำเนินการทางวินัย
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
ทนายรณรงค์บอกว่ามีหลักฐานการวิ่งเต้นคดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะมอบให้กับตำรวจเพิ่มเติม
ซึ่งทางสพปากน้ำปราน
ก็ทางแม่ของเยาวชนชาย
อายุสิบแปดปีเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ
อายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด
ก็เข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดีนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าลูกชายถูกกลุ่ม
วัยรุ่นกว่าสามสิบคนมาหาเรื่อง
มารุมทำร้ายใช้ขวดเบียร์ท่อนเหล็ก

ตอนที่ไปนั่งเล่นไปเคาน์ดาวน์กับเพื่อนประมาณหกคน
ริมหาดปากน้ำปราน
โดยกลุ่มของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ใช้ขวดเบียร์ ใช้ท่อนเหล็ก
ตีหัวลูกชายแล้วก็เพื่อนของลูกชาย
ได้รับบาดเจ็บเย็บเป็นสิบกว่าเข็มอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ธันวาคมประมาณตี
ก็ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ซึ่งกลุ่มของลูกชายและกลุ่มคนก่อเหตุ

อันนี้เป็นพื้นที่เดียวกันก็คือสภ.ปากน้ำปราณ จำได้แต่คนที่ชื่อโอได้เพราะว่าเป็นคนเอาขวดอะตีอ่าลูกลูกก็เลยจำจำได้ส่วนอีกสามสิบคนที่เหลือเนี่ยจำไม่ได้พอดีมาได้ยินข่าวของ
คดีน้องเขาเนี่ยค่ะก็เลยวันนี้ก็เลยมาตามเรื่องที่ที่ร้อยเวรว่า มันยังไงกันต่อเขาก็ชี้แจงแล้วค่ะว่าเดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวก็จะเรียกมาชี้ตัวชี้อะไร
ดำเนินคดีขั้นต่อไปค่ะ

คนที่มาทำร้ายลูกชายคุณแม่เนี่ย
เป็นหนึ่งในคนที่ข่มขืนน้องผู้หญิงอายุสิบหกปี

ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มาทำร้ายร่างกายลูกชายคุณแม่ด้วย

ของเยาวชนชายคนนี้นะนายโอนามสมมุติคนนี้นะ
เคยถูกดำเนินคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่น

เพิ่งพ้นโทษออกมาจากสถานพินิษฐ์นะคะ
ออกมาจากสถานพินิษฐ์ได้เดือนกว่าเอง

มีความคืบหน้าเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวรายงานให้กันแล้วกัน
แต่ว่าเขาก็ถูกตั้งกรรมการสอบเหมือนกันว่าทำไมล่าช้า